อันนี้เป็นปกติธรรมดาการแถลงนโยบาย
เพียงแต่เราไม่ได้มีเรื่องแถลงนโยบายมานานแล้ว

มันก็ เป็นเรื่องของการแถลง

สมาชิกก็ไม่ค่อยมีใครซักแต่ว่าระบบนี้ในอดีตที่ผ่านมา
สมาชิกก็มีสิทธิ์ซักถาม คือหนึ่งก็คือความเหมาะสมนโยบายตามรัฐธรรมนูญ
ตามข้อบังคับสองก็ความเป็นไปได้ของนโยบาย
แล้วก็ข้อบังคับก็เขียนไว้เพราะฉะนั้นมันอยู่ในกรอบ
ไม่ได้มีอะไรน่าเป็นห่วงเลยครับเพียงแต่ว่าขอความร่วมมือสมาชิก
ให้ยึด ข้อบังคับในการ พิจารณา นโยบายอภิปรายได้ให้เปิดโอกาสครับ
ถ้าหากว่าไม่ผิดข้อบังคับนี่เปิดโอกาสเต็มที่เลย ให้ได้พูดกัน
เพราะว่าเวลาพูดอะไรไปเนี่ยอีกฝ่ายหนึ่งก็มีสิทธิ์ตอบโต้
และเราก็ต้องให้สิทธิ์ทุกฝ่ายเหมือนกัน สมมติไปไปว่าอีกฝ่ายหนึ่งว่าอย่างไรก็ตามที่
เป็นเรื่องที่อีกฝ่ายหนึ่งก็เห็นว่าไม่ถูกต้องเขาก็มีสิทธิ์ชี้แจงนะ
อันนี้เป็นเป็นสิทธิ์อยู่แล้วไม่ได้มีปัญหาที่คอขาดบาดตายไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ
อันนี้เป็นไปตามกระบวนการของรัฐธรรมนูญเป็นหนึ่งในเงื่อนไขที่รัฐธรรมนูญกำหนดไว้ว่า
ต้องประชุมร่วมรัฐสภาเท่านั้นเอง
ก็เลยทำให้สมาชิกต้องมีตั้ง เจ็ดร้อยห้าสิบ คน ซึ่งก็ต้อง พยายามกระจายให้มีโอกาสได้มาก
แต่ว่าช่วงหลังในสมาชิกเขาก็ ผมว่าเขาก็ ให้ความ ยอมรับเรื่องกำหนดเวลานะครับ
ข้อต่อรองถึงเวลาแล้วไม่จบอะไรเนี่ยน้อยแล้ว
เพราะฉะนั้นถ้าเขาคุมเวลาได้นี่บริหารเวลาได้เป็นเวลาในการพิจารณา
ก็ทำให้คนได้มีโอกาสได้พูดมาก แล้วก็พูดได้หลายคน
รวมทั้งจบในเวลาที่กำหนด ไม่ไม่ต้องมาเถียงกันมาก
แต่ว่าสิ่งที่เราไม่คาดคาดไม่ถึงว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
เช่นมีการประท้วงเยอะแยะหรือไม่อันนี้ผมไม่ทราบ
แต่ว่าเมื่อคุมให้เป็นไปตามข้อบังคับแล้วการประท้วงก็คงจะมีน้อยลง
ครับ โอเค ไม่ ไม่มีครับ มีการวาง มาตรการเป็นพิเศษไหมฮะเนื่องจาก ว่า
ไม่มีครับเป็นเรื่องปกติของการประชุมเพียงแต่ว่า
ผมกับท่านรอง รองประธานรัฐสภาคือท่านประธานวุฒิเนี่ย
สองคนเท่านั้นที่ต้องสลับกัน ต้องสลับกันว่าขึ้นลงในช่วงสองวันหรือสามวัน
แล้วแต่นะกำหนดไว้สภาเขาจะออกระเบียบเนี่ย
เขาจะประชุมออกระเบียบล่วงหน้าในสองวัน แต่ปกติไม่ไม่เคยมีออกระเบียบเกินสองวันนะครับ
แต่ว่าเมื่อถึงเวลาสองวันแล้วถ้าสมมติว่าไม่เสร็จ
ก็ต่อไปอีกวันหนึ่ง หรืออภิปรายข้ามคืนไปเลยก็ได้
อันนี้ก็แล้วแต่ ความต้องการสมาชิกหรือความเหมาะสมของช่วงเวลานั้นนะครับ
แต่ว่าไม่ไม่ได้เป็นเรื่องอะไรที่คอขาดบาดตายเป็นเรื่องน่ากลัวอะไรกัน
ทุกฝ่ายก็มีสิทธิ์ที่จะอภิปรายแล้วก็ซักถามตามที่กฎหมายก็บังคับกำหนดเอาไว้
แล้วก็อีกฝ่ายหนึ่งคือรัฐบาลก็มีสิทธิ์ที่จะชี้แจงตอบในประเด็นที่มีการซักถามนั้นครับ
โดยส่วนตัวแล้วสองวันนี้ใช้เวลารวมยี่สิบสามชั่วโมงคิดว่าจะพอไหม
แล้วแต่เราใช้เวลาครับ เช่นสมมติเราใช้เวลาจนกระทั่งเที่ยงคืน
จากเก้าโมงถึงเที่ยงคืนนี่มันก็มันไม่ได้หยุดพักเที่ยงนะครับ
ไม่ได้หยุดทานข้าวกันเลยมันต่อเนื่องไปเพราะวันหนึ่งมันไม่ใช่แปดชั่วโมงนะ
ไม่ได้ทำงานแบบราชการว่าแปดโมงครึ่งเลิกสี่โมงครึ่งไม่ใช่อย่างนั้น
มันต่อไปจนถึงนู่นนะฮะถึงแล้วแต่เวลาที่สมาชิกเห็นสมควร
เพราะฉะนั้นสองวันในที่นี้เนี่ยไม่ใช่สองวันสิบหกชั่วโมง มันสอง
วันแล้วแต่ว่าเราจะเสร็จตอนไหนแต่ว่าโดยทั่วไปแล้วเนี่ย
เผื่อไว้แล้วครับเผื่อไว้แล้วว่าถ้าไม่เสร็จ
ก็ขยายไปต่อวันที่ยี่สิบเจ็ดก็ไม่มีปัญหา
คิดว่าไม่เกินวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับครับ
ไม่ได้เชิญนะฮะแต่ว่าให้วิปเข้ามาขอพบ
ว่าเขาอาจจะแบ่งเวลากันอย่างไร
ถ้าเขามาขอพบก็เดี๋ยวผมก็ยินดีให้พบ
แล้วก็คือทั้งหมดเนี่ยเรื่องเวลานี่

เป็นเรื่องของแต่ละฝ่ายไปแบ่งแยกกันเอง
ตกลงกันเองว่าแต่ละฝ่ายใครรับไปเวลาเท่าไหร่
ซึ่งก็ดีในแง่ว่า แต่ละฝ่ายก็บริหารเวลาด้วยตัวเอง
ก็จะคุมกันเองว่าแต่ละคนพูดไม่เกินกี่นาที

อีกฝ่ายหนึ่งก็มีสิทธิ์ประท้วงเท่านั้นเอง

จะมีโอกาสลากยาวแบบเหมือนกับว่าข้ามวัน มีโอกาส ครับก็มีโอกาส
แล้วแต่ถ้าสมาชิกเห็นว่าไม่ควรจะจบ
หรือสมมุติว่าเห็นว่าไม่ต้องไปใช้เวลาวันต่อไปมากเกินไป
คืนนั้นเขาก็มีสิทธิ์จะลากไปจนข้ามคืนไปเลยได้